เกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวนิวซีแลนด์นะคะ
ซึ่งซื้อตัวรถไฟเที่ยวถ้ำกระแส
พอมาถึงจุดที่รางรถไฟเรียบหน้าผา

เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะจุดที่เขาตกลงมานะคะเป็นความสูงกว่าสิบเมตร
แล้วสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตำรวจสพไซโยกได้รับแจ้งบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติพลัดตกรถไฟเสียชีวิตค่ะ
ก็ไปตรงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นรางรถไฟถ้ำกระแส
มีสะพานไม้เรียบหน้าผาสูง สิบถึงสิบห้า เมตร
ตรงจุดนี้ค่ะจะเรียบหน้าผาเห็นไหมครับคุณผู้ชม
ด้านล่างลึกลงไป สิบถึงสิบห้า เมตร

ก็เป็นจุดที่วิวสวยเลยล่ะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักการต้องใช้วิธีโรยตัวลงไป
แล้วเอาเปรย์ไปด้วยเพื่อที่จะไปเคลื่อนย้าย
ศพของนายแพทริกวาดอายุ สี่สิบห้า ปีชาวนิวซีแลนด์
ซึ่งน้ำหนักตัวเกือบสองร้อยกิโลกรัมนะคะ
เอาร่างใส่เปรย์แล้วเอาเชือกรอกยกขึ้นมาจากข้างล่าง
ส่งชนสูตรและรอประสานสถานทูตค่ะ
นายภัยรัฐเจ้าของบริษัททัวร์บอกว่า
ตอนที่รถไฟสายธนบุรีถ้ำกระแสผ่านเส้นนี้นะคะ
เส้นรถไฟสายมรณะซึ่งเป็นจุดที่คนนิยมถ่ายภาพ
เขาได้ดูแลลูกทัวร์และเตือนบอกว่าห้ามเปิดประตูเด็ดขาด
ถ้าอยากถ่ายรูปให้ถ่ายจากหน้าต่างรถไฟ
แต่นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยนะคะถ่ายจากหน้าต่างรถไฟ
นักท่องเที่ยวคนนี้เดินไปที่ประตูตู้ที่สอง
ช่วงรอยต่อของขบวนรถรถไฟจะมีแปดโบกี้
แล้วเขาเปิดออกไปจับราวประตูเพื่อถ่ายรูป
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถไฟกำลังบิดตัวค่ะ
มันน่าจะเป็นช่วงโค้งนะคะก็เลยทำให้พลาดตกลงไป
ซึ่งถ้าเกิดว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่

โอ้โหตกลงไปสิบเมตรไปที่แม่น้ำแควน้อยนะคะ
ทางด้านนายพานุนะคะซึ่งเป็นพนักงานขบวนรถ
เส้นนี้นะคะบอกว่าทางรถไฟ
มีมาตรฐานการแจ้งเตือนผู้โดยสารที่อยู่ในรถไฟตลอด
ช่วงถ้ำกระแสเป็นจุดสำคัญเลย
ที่เขาเน้นกำชับเป็นพิเศษเขาก็เดินประกาศในทุกตู้โดยสาร
แต่ตอนที่ไปประกาศเตือนตู้โดยสารอื่น
ก็ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ามีคนตกลงไป
พยานแวดล้อมบอกว่าประตูรถไฟเนี่ยปิดเอาไว้
แต่นักท่องเที่ยวเปิดประตูแล้วเดินออกไปค่ะ
ผู้เสียชีวิตพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ถนนเข้าสาร

ซื้อตัวท่องเที่ยวกับคณะทัวร์มีไกด์นำเที่ยว
เป็นการซื้อทริปทัวร์นี้ที่จะลงที่สถานีถ้ำกระแส
แล้วก็ทานอาหารที่ทัวร์จัดเอาไว้ให้

แต่ว่าก็เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ